เหตุการณ์ความวุ่นวายในแคมป์คนงานนะครับ
เพราะว่านุ่มคนงานวัยยี่สิบสามปีเนี่ย

เพื่อนคนงานถอดเสื้อมารุมสกรรมเขาเลยนะครับ

เป็นเมาส์เป็นอาทิตย์เป็นอะไรสงบ

เมาส์อาทิตย์ประมาณสงบเนี่ย

ผู้บาดเจ็บคนเดียวผู้บาดเจ็บคือใครฮะ
นายธีรพัฒน์สุวรรณกูธอายุยี่สิบสามปี

ก่อสร้างแห่งหนึ่งริมถนนราชพฤกษเขตตลิ่งชัน

มีทั้งคนที่ถูกรุมสกรรมก็คือคนบาดเจ็บนี้
มีทั้งกลุ่มคนก่อเหตุมีทั้งคนห้ามนะครับ

คนที่ถูกรุมก็คือนายธีรพัฒน์บาดเจ็บครับ
ข้อมือข้างซ้ายถูกมีดฟันเอ็นขาด
ต้องเย็บแปดเข็มแล้วก็มีบาดแผลแตกที่ศีรษะสองแห่ง

ทีนี้ครับตัวเขางงว่าทำไมเขาถึงโดนรุมสกรรมแบบนี้นะฮะ
เขาเลยเอามาร้องเรียนเพจสายใหม่ต้องรอดคุณ
เล่าให้ฟังแบบนี้คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
ผมพร้อมด้วยแฟนสาวและน้องสะพ้ายเนี่ย
ก็นั่งเล่นอยู่หน้าห้องพักคนงานภายในแคมป์นี่แหละครับ
ระหว่างนั้นนายอาทิตย์หรือว่าก๊อฟอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นคนงานในแคมป์เดียวกันแต่ก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมาก่อนนะพี่
ตอนนั้นสังเกตแล้วเห็นว่านายก๊อฟเมาเมาหนักเลย
เดินถือขวดเบียร์แล้วอยู่ปรีเข้ามาหาผม

เพราะว่านายก๊อฟใช้ขวดเบียร์ฟาดมาที่หัวของผม
โชคดีที่ผมหลบได้ทันอันนี้ช็อตแรกนะผมหลบได้
แต่ยอมรับไปว่าตอนนั้นผมก็ต้องป้องกันตัวใช่ไหมพี่
ผมชกกลับเข้าไปโต้นายก๊อฟกลับไปทีหนึ่ง
แต่จู่พวกของนายก๊อฟอีกสามคน
ตามชื่อที่เห็นในคลิปเข้ามารุมทำร้ายผม

ชื่อนายสงบเป็นพ่อของนายก๊อฟนั่นเอง

ก่อนเลย ซึ่งกลุ่มคู่กรณีเดินผ่านมาอยู่ๆก็วิ่งเข้ามาทำทำร้ายกลุ่มของพวกเธอเฉยเลยนะครับ เธอก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วพย
ร้องห้ามปรามแต่ห้ามไม่ได้เอาไม่อยู่คนที่เห็นเหตุการณ์เขาพยายามเข้ามา

ต่อเลยตอนนี้ก็เข้าแจ้งความกับทางด้านของตำรวจนะฮะ
สนตลิ่งชันแต่ว่าคดีไม่คืบหน้า
ก็เลยเอาเอกสารหลักฐานคลิปต้นเรื่องใบรับรองแพทย์
มาขอให้คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไม้ต้องรอดเนี่ย
ช่วยเหลือเพราะเกรงว่าจะไม่รับความเป็นธรรมนะครับ
แล้วก็จนถึงขณะนี้นะทางผู้บาดเจ็บเนี่ย
ก็บอกว่าคนก่อเหตุยังอาศัยอยู่ในแคมป์คนงาน
คือดันเป็นเพื่อนร่วมงานกัน เออนะฮะ โอ้โห
ซึ่งคุณเอกพบบอกว่าจะช่วยประสานไปที่ตำรวจสนตลิ่งชัน
ในการเร่งรัดคดีและนำตัวผู้ก่อเหตุในคลิป
ที่ขณะนี้ทราบชื่อทั้งหมดแล้วก็คือนายก๊อฟนายสงบพ่อของนายก๊อฟ
แล้วก็นายประมาณแล้วก็นายนรงหรือว่าเมาส์
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

แล้วก็จะได้ไม่ต้องอยู่อย่างหวาดภาวะด้วยนะฮะ